สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ำคืนนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่นักแสดงตัวแม่สาวพลอยเชอร์มานกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เธอเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมวิกพระรามสี่
ในเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะหลายคนเลยจับตามองว่าเอ๊ะ
จะโยกย้ายไปอยู่ค่ายไหนหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็มีข่าวออกมาว่าสาวพลอยเนี่ย อืม
ถูกค่ายยักษ์ใหญ่ย่านอโศกดึงตัวให้ไปร่วมงานพร้อมจรดปากกาเซ็นสัญญาในทันที
ล่าสุดบอสใหญ่อย่างชอตสายทิพย์นะคะก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
รับค่ะว่ามีการพูดคุยกับสาวพลอยให้มาร่วมงานละครด้วยกันจริงแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงานเท่านั้นนะคะ
ยังไม่ได้ตกลงหรือว่าเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ซึ่งหากทุกอย่างลงตัวแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ ในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถามว่าพี่กับน้องพลอยมีการคุยกันไหมเรื่องละครมีจริงๆมันมีบทที่ ที่เหมาะสมกับน้อง
มากแต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องติดสัญญาอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยมีการคุยกันแล้วก็ได้ทราบว่าเออน้องก็ใกล้จะหมดสัญญาแล้วนะแต่ว่าก็ก็คือยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันแบบ ถึงขั้นไหนนะคะที่บอกว่าน้องจะมาเซ็นสัญญากับช่องอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะไม่จริงค่ะตอนนี้ก็คงอยู่ในระหว่างคุยกันคิดกันว่ามันจะเป็นไง
เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มงานเลยค่ะคือละครยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้เขียนบทยังไม่ได้อะไรเลย
แต่เพียงแต่แค่รู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาเท่านั้นเอง
พอมันมีข่าวเนี่ยพี่ก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่าเป็นห่วงน้อง
พี่ก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีว่าถ้าเขายังอยู่ในสัญญาแล้วเราจะไปแย่งตัวมาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นในในวงการนี้เดี๋ยวถ้าสรุปยังไงแล้วค่อยแจ้งอีกทีนะคะ
เพราะพี่ก็ไม่แน่ใจน้องจะหมดสัญญาหรือยังอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันตรงนั้นค่ะ
เอาล่ะค่ะตอนนี้เนี่ยแฟนหัวใจตุ้มต่อมว่าเอ๊ะ
จะได้เห็นผลงานของสาวพลอยเชอร์มานอีกหรือเปล่าแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะเห็นว่าเธอไม่ได้หายไปจากหน้าจอเลยนะ
เธอยังคงอยู่นะคะแล้วก็ละครหรือว่าผลงานการแสดงแต่ละอย่างที่เธอรับเล่นเนี่ย
ปังทุกเรื่องอันนี้ก็ต้องจับตามองว่าเธอเนี่ยจะไปเซ็นสัญญากับค่ายใหม่
หรือว่าอาจจะผันตัวมาเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้
เดี๋ยวมาดูคำตอบกันอีกทีช่วงเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะ